การใช้บทคือการใช้ท่ารำให้เข้ากับบทร้องหรือบทพากย์ ซึ่งบอกว่าตัวละครกำลังทำอะไรและอยู่ในอารมณ์อย่างไร เช่น ยิ้มก็จีบมือซ้ายขึ้นมาไว้ที่ริมฝีปาก
รักก็เอาแขนสองข้างไขว้กันมือทั้งสองแนบกับอก และอายก็เอามือข้างหนึ่งป้องหน้า
ผู้ใช้บทถึงแม้จะมีท่ารำบังคับแต่ผู้รำแต่ละคนต้องใช้ความสามารถของตัวเองแสดงอารมณ์ต่างๆส่งไปถึงผู้ดู และจะได้ผลเพียงไรนั้นขึ้นอยู่กับตัวผู้แสดงเอง
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน